ส่วนเรื่องนี้รู้สาเหตุที่แท้จริงแล้วที่ราชบุรีนะ
ที่ชาวบ้านเขาเห็นแสงไฟประหลาดสีเขียวชัดเหลือเกิน
ที่กิ่งของต้นโพนะครับอายุกว่าร้อยปี
เดี๋ยวดูภาพเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าดูภาพกันไปหลายครั้งแล้ว
อยู่ด้านหลังศาลพ่อปู่ขุนแผน
ในบ้านร้างตำบลคลองข่อยอำเภอโพธารามจังหวัดรัชบุรี
คือชาวบ้านบอกว่า บ้านตรงที่ต้นโพมีอยู่หน้าบ้านเนี่ย
คนที่ดูแลบ้านหลังนี้เขาพลัดตกต้นมะพร้าวตาย
บ้านหลังนี้ก็เลยร้างมาปีกว่า
แล้วเนี่ยฮะไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกนี่เห็นไหมเขียวอย่างนี้เลย
โอ้โหคือเราไปถามอาจารย์ออสอาจารย์ออสบอกว่าอันนี้แสงตกกระทบ

ถ้าเกิดเจออีกเนี่ยให้ชาวบ้านเอาไฟสปอร์ตไลท์เนี่ยลองสาดเข้าไป
มันก็จะน่าเห็นชัดว่าเออแสงมันมาจากไหนยังไง
หรือแสงมันมันลดมันน้อยลงหรือเปล่า
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเราลองตรวจสอบดูก่อนแต่วันนี้ชัดแล้วนะ
นี่คือเมื่อคืนที่ผ่านมา คนรับจ้างตัดแต่งกิ่งต้นไม้
ชื่อนายสืบพงศ์นะเรานี่ฮะเราจ้างให้มาปีนต้นโพอายุกว่าร้อยปี
เพื่อจะดูว่ามีใครเนี่ยเอาไฟไปติดไว้บนกิ่งต้นโพหรือเปล่า
นี่ฮะแต่ว่าก่อนจะขึ้นไปเขาก็จุดทูปเก้าดอกก่อนนะ
เพื่อ ขอขมงขอเข้ามา จะได้ มั่นใจกัน
ว่าไม่ได้ไปลบหลู่อะไรแค่อยากพิสูจน์ความจริง
ขึ้นไปสักสิบนาทีถึงจุดที่ชาวบ้านเขาถ่ายภาพ
เห็นแสงไฟประหลาดสีเขียวเนี่ยสูงสิบห้าเมตร
คือพี่สืบพงศ์ก็ตะโกนบอกทีมข่าวของเราที่อยู่ข้างล่างนะครับ
บอกเจอต้นตอแล้วมันคือไฟเลเซอร์สีเขียว
แต่ไม่ได้ติดที่ต้นโพนะมันยิงมาจากบ้านหลังนึงนู้น
ข้ามฝั่งแม่น้ำแม่กรองนู่นมันกระทบที่ใบกับกิ่งของต้นโพพอดีเลย
เหมือนว่าเป็นงานคอนเสิร์ตเขายิงมาแล้วมันโดนยอดโพพอดีครับ

แวบๆแวบ ก็คือเป็นแสงเลเซอร์
ที่พี่ขึ้นไปเนี่ยพี่มีความรู้สึกยังไงอะไรยังไง

มันยิงมาจากทางไหนครับยิงมาจาก ฝั่งข้ามแม่น้ำเลย ฝั่งแม่น้ำครับ
ครับไม่มีสิ่งลี้ลับอะไรครับท่าน
ถ้ามีก็คงไม่ใช่อยู่เป็นนานแบบนี้หรอก

ขนาดมือของพี่สืบพงศ์เขายังมีไฟเขียวแล้วนี่
ยิงมาจากบ้านฝั่งตรงข้ามแม่น้ำนะครับ
คือพี่สืบพงศ์บอกว่าแม้จะพิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่สิ่งลี้ลับอะไร
แต่ว่าพี่เขาก็ยังนับถือต้นโพเหมือนเดิมนะ
ไม่ได้ลบหลู่เห็นไหมนี่เห็นไหมเหมือนเลย
วันนี้เราก็เลยไปที่บ้านที่ยิงแสงเลเซอร์เข้ามานะครับท่านผู้ชมครับ

อยู่ฝั่งตรงข้ามมีแม่น้ำกั้นอยู่เลยบ้านหลังนี้นะครับ
คือที่รั้วหน้าบ้านมีไฟกระพริบไฟเลเซอร์ขนาดเล็ก

คือบอกว่าติดตั้งไฟเลเซอร์หน้าบ้านมาสี่ปีแล้ว
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมันมีขโมยขึ้นบ้านขโมยของไปหลายครั้ง
เวลาไม่มีคนอยู่บ้านแล้วตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ย
นาวากาศโทวุฒิบอกแม่ชอบเที่ยวเทคเที่ยวผับ

ก็เลยเอาไฟแสงสีไฟเลเซอร์มาติดหน่อย
ต้องขอโทษชาวบ้านด้วยที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด
ไม่มีเจตนากลั่นแกล้งจริง
แต่ความมุ่งหมายก็คือให้มันมันเหมือนไฟกระพริบตามบ้านต่าง

การที่ไปเลเซอร์เนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนชอบเลเซอร์
เพราะว่าการเที่ยวเตะการ entertain เข้าบาร์เข้าคลับเนี่ย

ผมขอโทษด้วยครับที่ทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดแล้วก็เป็นปัญหา อ่าเพราะฉะนั้นก็ชัดเจ
แล้ว นะว่ามันคืออะไรนะครับ ท่านผู้ชมครับอีกสักครู่กลับมาเนี่ย ค่ะ ค่ะ